ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปถูกรถยนต์เฉียวชน
หมดสติเลือดไหลอยู่กลางถนน
ยื้อไม่ได้น้องเสียชีวิต
คนขับรถตอนแรกหนีไปนะ
ไม่รับผิดชอบแต่มันมีหลักฐาน

สุดท้ายยอมจำนวนเลยเข้ามอบตัว
ไปดูคลิปนาทีชีวิตในการช่วยเด็กมห้าคนนี้กันก่อนครับ
นี่ฮะเป็นคลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

ขณะที่กู้ชีพกู้ภัยกำลังปั๊มหัวใจครับ

เพราะว่าถูกรถยนต์เฉียวชนรถจักรยานยนต์

ไปถูกชนที่บริเวณหน้าวัดท่านาคใหม่นะฮะ
บนหนองตองอำเภอหางดงที่เชียงใหม่

สุดท้ายปั๊มกันอยู่นานแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

นายสาราวินนันตากาศ
หรือว่าน้องพลับอายุเพียงสิบหกปี

เฉียวชนกับรถของน้อง

หมดสติอยู่กับถนนเลือดไหลออกจากปากเต็มไปหมดเลย

ก็ถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่มีคนไปช่วยพอดี
แล้วก็โพสต์คลิปโพสต์ข้อความบอกว่า
อยากจะให้คนที่ขับรถเฉียวชนน้องเนี่ย

เนี่ยดูสภาพรถสินะฮะ

พ่อแม่ของน้องเองก็ไปแจ้งความต่อพนักงาน
สอบสวนสพหางตองหนองตอง

ในช่วงค่ำของเมื่อวาน
นำคลิปเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถไปให้
สุดท้ายเนี่ยคลิปนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญ

ซึ่งระหว่างตำรวจสืบสวนสอบสวนกันอยู่
ระหว่างการหาหลักฐานต่าง
สุดท้ายนะเหมือนคนขับจะกลับใจคุณผู้ชมย้อนกลับมามอบตัวภายหลังครับ
จะไม่กลับใจก็ไม่ได้เพราะว่าหลักฐานหลักฐานมันมัดแน่นขนาดนั้น
สุดท้ายก็เดี๋ยวมีการนัดเจรจานัดเจรจากันจ่ายเงินเรื่องของเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตก่อน
ส่วนเรื่องของคดีความก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะครับ